ของเด็กหายที่สงขลากันบ้างครอบครัวนี่เป็นห่วงเหลือเกินนะฮะ

อายุเก้าขวบเท่านั้นเองหายออกไปจากบ้าน
แล้วผู้ปกครองก็ร้อนใจค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนที่เจอหน้าน้องนี่

เฉลยว่าน้องปืนไปไหนมาค่ะ
น้องไปไหนมา
น้องออกทางนู้นน้องเลย
ไปนะลูกนะอย่าข้องใจ โอ้นี่แหละครับ

พ่อแม่ครอบครัวเป็นห่วงหากันทั้งวันทั้งคืน

ค้างบ้านเพื่อนมาต้องฟังดี
น้องเขามีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องค้างบ้านเพื่อน
แต่เนี่ยจังหวะแรกเนี่ยนะที่น้องกระโดดลงมาจากท้ายรถของสภ.หาดใหญ่
โผล่เข้ากอดแม่นี่เอาจริงนะคุณสืบสกุล

แต่แบบน้องไปไหนมาลูกไปไหนมา
อายุเก้าปีเนี่ยนะคะหายออกไปจากบ้าน
ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลาเนี่ย
เย็นของวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
ทีนี้พ่อแม่ญาติก็ร้อนใจ
รวมตัวกันตามหาไปทั้งที่บ้านญาติ
ไปทั้งที่บ้านเพื่อนที่อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกัน
อ้าวไม่เจอน้องปืนเคยไปวิ่งเล่นที่ไหนตามไปหาหมดค่ะแต่ก็ไม่เจอ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภหาดใหญ่
แล้วตำรวจเนี่ยก็ส่งสายตรวจคลองแหแล้วก็ชุดสืบสวนตามหาทั้งคืน
ไม่เจอน้องตอนนั้นพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติใจเริ่มไม่ดีแล้ว
แล้วพอมาตอนเช้าปั๊บคุณผู้ชมมีคนแจ้งเบาะแสมาค่ะ
กรก็อยู่ห่างจากบ้านของน้องปืนประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วไปเจอน้องยืนร้องไห้อยู่ริมถนนกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
ตำรวจเห็นว่าอ้าวนี่ลักษณะท่าทางเหมือนรูปที่พ่อแม่เขาให้มาเลย
ก็เลยพาขึ้นรถพร้อมกับมีจักรยานคู่ใจที่น้องเนี่ย
ขี่ไปบ้านเพื่อนก็เอาขึ้นท้ายกระบะมาด้วยแล้วก็พามาส่งถึงที่บ้านเลยค่ะ
พอเจอหน้ากันเนี่ยนะคะแม่แล้วก็ญาติญาติโผล่เข้ากอดร้องไห้
ที่เห็นลูกเห็นหลานกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วน้องปืนเองก็ร้องไห้
ทีนี้สิ่งที่แม่ถามไปไหนมาลูกน้องไปไหนมาหายไปทั้งคืนเนี่ย
คือตอนเย็นน้องปืนปั่นจักรยานไปหาเพื่อน เสร็จแล้วปั๊บตอนค่ำฝนมันตก ครับ
คุณผู้ชมพอฝนมันตกมันก็มองทางไม่เห็นเอาเด็กเก้าขวบ
เคยไปบ้านเพื่อนครั้งแรกจำทางกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเอายังไงดีถ้าออกมาก็ไม่รู้จะไปไหน
แล้วเดี๋ยวจะอันตรายอีกเพราะว่าฝนตกก็เลยนอนค้างบ้านเพื่อน
พอตอนเช้ามายืนอยู่ริมถนนจะหาทางกลับบ้าน
เพื่อนก็ยังมายืนอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะจนตำรวจมาเจอนี่แหละค่ะ
แม่บอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้แม่นอนไม่หลับเลย
ลูกชายหายไปทั้งคืนเพราะว่าลูกไม่เคยหายออกจากบ้านมาก่อน
แต่ดีใจที่ตอนเช้าตำรวจช่วยตามจนเจอ

ก็คงใจหายใจคว่ำตกตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ
ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงมองถนนร้องไห้
จนตำรวจและชาวบ้านมาเห็นก็มีการช่วยเหลือแบบนี้นะฮะขวัญ
ขวัญมานะลูกนะครับ